ก็นึกถึงที่โรงเรียนปิยมิตรวิทยาจังหวัดพยาว
เพราะว่าที่โรงเรียนแห่งนี้เขามีกิจกรรมที่ให้น้องเด็กชั้นอนุบาลเนี่ย
มาทำขนมไทยด้วยแล้วไม่ได้ทำแค่ทานกันเล่นนะคะทำขายค่ะคุณผู้ชม
โอ้ยหนูน้อย นี่มากันเล่นหรือมาแบบจริงจัง
นี่นึกว่าปั้นดินน้ำมันนะคะเมื่อกี้ ค่ะคุณค่ะท่าทางอาจจะคลับคล้ายคลับคลายอย่างนั้น
แต่จริงแล้วนี่หนูไม่ได้มาเล่นนะคะหนูไม่ได้โม้ด้วยค่ะ
หนูทำจริงอะไรจริงทำเองทุกขั้นตอนค่ะเห็นไหมมืออาชีพ
ตวงเองเทเองนี่ ตั้งใจขนาดไหนดูเอาแล้วกันคุณผู้ชม
นี่คือน้องหนูชั้นอนุบาลเท่านั้นนะแต่ทุกคนล้วนแล้วตั้งอกตั้งใจนี่
ร่วมแรงร่วมใจกันทำขนมไทยค่ะในกิจกรรมตลาดไทยปันใจสู่สังคมครั้งที่หนึ่ง
คือทางโรงเรียนปียมิตรวิทยาจังหวัดพยาวเนี่ยเขาจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา
เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ทักษะการใช้ชีวิตแล้วก็ปลูกฝังจิตสำนึกความเป็นไทย
พูดถึงความเป็นไทยเราก็นึกถึงหลายอย่างถูกไหมใช่ขนมไทยนี่แหละ
เป็นเสน่ห์แล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากที่สำคัญคือเด็กเขาได้เรียนรู้ทำแบบง่าย
ก็เลยทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาให้น้องนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามจำนวนสองร้อยคนเข้าครัวค่ะ
มาทำขนมไทยกว่าสิบเมนู ได้แก่เมนูขนมถ้วยขนมเทียนขนมไข่ตา

ถูกต้องปิ้งข้าวเกลียบว่าวกันนี่
ก็มีคุณครูนะคอยประกบคอยดูแลอย่างใกล้ชิด
ขั้นตอนไหนที่อาจจะอันตรายหน่อย
เช่นตอนที่เปิดไฟหรือต้มน้ำร้อน

แต่ว่าจะให้น้องพยายามได้ลงมือเองทุกขั้นตอน

บางคนก็ทำผิดบ้างทำถูกบ้างก็ไม่เป็นไร
ถือว่าเป็นประสบการณ์ให้เด็กได้เรียนรู้

คุณครูจับนะแต่ว่าเด็กบังคับอยู่
จับมือครูอีกทีนึง อีกทีนึงอย่างนี้ค่ะ

แล้วหลังจากที่ทำขนมกันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว

นี่เปิดร้านกันจริงจังเบอร์นี้
ค่ะมีทานเองด้วยนะคะแอบเห็น
ก็ต้องชิมก่อนชิมก่อน

ขายใช่ไหมขายเป็นเหมือนแบบไอศครีมอย่างนี้ไอติมแท่ง

สนุกสนานกันไปเด็กก็คงชื่นชอบนะคะ

จ่ายเงินทอนเงินบวกลบคูณหารค่ะ
กิจกรรมแบบนี้ส่งเสริมเด็กได้เป็นอย่างดี
พัฒนาทักษะให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่อย่างมั่นใจ
แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตต่อไป

นักเรียนอนุบาลโรงเรียนปิยมิตรวิทยาจังหวัดพยาวเจ้า เป็นการเสริ
ทักษะให้น้องๆเด็กๆนักเรียนเนี่ยมีทักษะในการฝึกการขาย การคิดเลขการ ทำขนมการฝึกกล้ามเนื้อมือคือหลายอย่างมากเลยนะอืม ค่ะ อืมค่ะอืม อย่างหลายอย่าง ใช่การอยู่ร่วมกันอะไรต่างๆนานานี่ถือว่าเป็นกิจกรรม ที่อย่างเดียวเนี่ยแต่ได้ครบทุกมิติเลยจริงๆ

ติปัญญาทั้งเรื่องการเรียนรู้ต่างสุดยอดมากเลย